ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สระบุรีค่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะ
สามีพระยาคู่นี้ก็อายุเยอะและเป็นรุ่นคุณลุงคุณป้า
ตัวสามีอายุห้าสิบเก้า คุณป้าอายุหกสิบสามครับ
จอดรถที่หน้าร้านสะดวกซื้อมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ก่อน
ตัวคุณป้าลงไปซื้อของคุณลุงนั่งรอในรถ
รถข้างเป็นผู้หญิงเปิดประตูไปกระแทกรถคุณลุง
คุณลุงลงมาดูแล้วถามว่าหนูหนูประตูหนูกระแทกรถลุงครับ
ผู้หญิงคนนี้ตอบว่าแล้วเป็นอะไรไหมล่ะ
แล้วแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้มาใส่ลุงเลยทำร้ายร่างกายลุงค่ะ

เฮ้ยไม่ได้เก็บพี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยโหดจัด อุ้ยอุ้ย ถ่ายคลิปดิ
ไม่พี่ถ่ายเลยผม เบียดออก
หัวแตกเลย หัวแตกเลย แตกเลย
คุณผู้ชมคะผู้ก่อเหตุยังดูแบบหนุ่ม
อยู่เลยเนอะยังดูอายุน้อยเป็นผู้ชายแบบ
แต่ทำร้ายคนแก่พูดอย่างนี้ดีกว่า

แล้วคุณป้าด้วยนะคุณป้าก็อยู่ตรงนั้นนะ
ขนาดคุณป้าไปห้ามเป็นคนกลางยังโดนเลยเหรอครับ
โดนไปด้วยคุณป้าโดนไปด้วยมันขึ้นขึ้นไปเหยียบแกด้วยนะ

พลเมืองดีเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ลานจอดรถร้านสะดวกซื้อที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ทีมข่าวไปคุยกับคุณลุงคุณป้าที่ถูก ทำร้ายร่างกายค่ะ คิด กันหรือยัง
คุณลุงเดชาอายุห้าสิบเก้าคุณป้าแต๋วอายุหกสิบ
ก็คือสองสามีภรรยาที่ถูกทำร้ายในคลิปภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่
ตัวคุณลุงเดชาเนี่ยหัวแตก เย็บสามเข็มขาซ้ายกระเพลกเลย
ส่วนป้าแต๋วเนี่ยมีแผลที่หางตาด้านซ้ายเอวแกเคล็ดระบมไปหมด
ลุงเดชาบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ช่วงเย็น
ก็ทั้งคู่ขับรถไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อไปซื้อในตลาดด้วย
คือจะไปซื้ออาหารสุนัขตรงนั้นมันมีตลาดชุมชนเฟื่องฟ้านะ
ก็ไปจอดรถแถวร้านสะดวกซื้อ
รถของคู่กรณีจอดอยู่ก่อนแล้วนะคะ
ลุงบอกว่าลุงนั่งรอในรถ ให้ป้าแต๋วไปซื้อของ
แล้วปรากฏว่าไอ้รถคันข้างเนี่ยมีผู้หญิงเปิดประตูมากระแทกรถลุง
ลุงก็ต้องมาดูสิ ดูว่ารถมีรอยหรือเปล่า อืม
แล้วก็ถามไปแบบดี เลย แตก
ลุงถามดีมากว่าหนูเปิดประตูมาโดนรถลุงนะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับลุงมาว่าแล้วเป็นอะไรไหมล่ะ
คุณผู้ชมคะแล้วมันไม่จบแค่นี้ไง
แฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้ลงมาทำร้ายลุงอย่างที่เห็นในคลิป
ทำลายไม่หยุดเลยนะคะไม่หยุดเลย
แฟนเขาพูดว่าถ้าโดนแล้วมันจะมีปัญหาอะไรวะ
เขาพูดอย่างนี้ เออ เราก็บอกว่าอ้าวแล้วโดน เดี๋ยวงั้นผม แจ้งความนะ
เอาแจ้งเลยเพราะว่าเนี่ยลุงก็เมาเขาพูดอย่างนี้
ผมก็เดินไปใกล้เลยใช้อ้าปาก

พอเสร็จแล้วป้าก็เข้ามาแทรกกลางห้าม
พอห้ามพอห้ามเขาก็ต่อยผมเลย
โอ้โห คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยครับ

เก่งจริงนะกับคนแก่เนี่ย
โอ้โห ไม่ควรนะฮะแบบนี้
ดูสิคะทำแบบนี้กับผู้สูงอายุ

ทีนี้คุณลุงผู้เสียหายบอกว่า
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สพแก่งคอยแล้วนะคะ
คุณลุงยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก

ลุงไม่ได้อยากได้เงินได้ทองอะไรเลยค่ะ

หลังจากนี้เนี่ยจะมาขอโทษหรือเปล่า
ลุงไม่รู้นะว่าจะขอโทษไหม
แต่ลุงว่ามันสายเกินไปที่จะมาขอโทษเอาไอ้หลังเกิดเรื่อง

เพราะหนุ่มคนนั้นมันใจร้อนขนาดนี้

พาป้าไปห้ามแล้วป้าแก่ขนาดนี้ป้าไปห้าม

ถ้าหยุดตั้งแต่ครั้งแรกมันก็ไม่มีเรื่องมีราวอะไรขนาดนี้
นี่ค่ะก็ฝากสพแก่งคอยด้วยนะคะ